ไปดูเรื่องที่ลำพูนกันหน่อยโอ้โหตามหาตัวเลยค่ะ
ไปแจ้งความแล้วด้วยเพราะว่าในพิธีพุทธาพิเศษ
สมโพธิพระเจ้าทันใจเนี่ยค่ะปรากฏว่ามีพระสงฆ์มาสวมรอยนะคะ
เป็นเกจิดังแล้วนั่งทำพิธีมันไม่จบแค่นั้นนะคะคุณบุ๊ค
เพราะว่ารับเงินถวายด้วยเสร็จแล้วขับรถหลบหนีไปด้วยค่ะ ครับ
นี่แหละค่ะนี่เป็นเหตุการณ์เมื่อยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ในเพจเฟซบุ๊คของวัดป่ารัชดารามที่ลำพูนโพสต์เตือนภัยสังคม
โพสต์แบบเตือนภัยเลยค่ะบอกมีพระสงฆ์สามรูปมาสวมรอย
เกจิที่มีชื่อเสียงของภาคเหนือมานั่งทำพิธี
หลอกรับปัจจัยในงานพุทธาพิเศษวัตถุมงคลของวัด
เพราะฉะนั้นขอแจ้งเตือนวัดต่างระวังจะเจอแบบนี้
ผู้สื่อข่าวลงไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเลยค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสก็พาไปดูจุดที่ใช้ทำพิธีที่พระทั้งสามรูปมา
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยคือทางวัดเขาจัดพิธีสมโพธิพระเจ้าทันใจ
เททองหล่อพระแม่เจ้าจามเทวีองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ช่วงบ่ายถึงค่ำเขาก็มีงานใหญ่กัน
มีพระสงฆ์สามรูปเข้ามาวัดช่วงเวลาก่อนเพล
แต่ว่าเป็นที่น่าสังเกตก็คือลักษณะไม่สำรวมคือนุ่งห่มจีวอนไม่เรียบร้อย
ท่านก็สังเกตแล้วล่ะแล้วให้เด็กวัดติดตามพฤติกรรม
จนกระทั่งสี่โมงเย็นก็เชิญพระเกจิมานั่งทำพิธีพุทธาภิเษกสิบเก้ารูป
เชิญมาสิบเก้ารูปแต่พอเกจิที่เชิญมาถึงปรากฏว่าที่นั่งเต็ม

เขาจัดเขาก็ต้องจัดที่นั่งไว้พอดีใช่ไหมคะ

ก็เลยทำให้รู้ว่ามีพระที่ไม่ได้นิมนต์มาเนี่ยมานั่งทำพิธีรวมอยู่ด้วย

ก็เลยเชิญสองรูปออกมาจากอาศนะแล้วตรวจสอบในย่าม
แบงค์ห้าร้อยใหม่หลายใบเลยนะคะ
พระก็บอกว่าเป็นปัจจัยที่รับมาจากกิจนิมนต์อื่น
ก็คือไม่ได้นั่งตรงอาศนะแล้วก็ยังคงวนเวียนอยู่บริเวณทำพิธี

นะคะหลังจากนั้นช่วงประมาณสองทุ่ม
พระที่เข้ามาป่วนสองรูปออกไปหน้าวัดค่ะ

แต่ไปเรียรัยโยมที่หน้าวัดเพื่อขอค่ารถกลับวัด
นั่งอยู่แบบนี้นะฮะ เออ นะคะ
เนี่ยค่ะไปเรียรายโยมแล้วจู่ก็มีพระสงฆ์อีกหนึ่งรูป
ขับเก๋งสีขาวมาหาพระสงฆ์สองรูปที่หน้าวัด

เด็กวัดซึ่งติดตามอาการอยู่
เห็นว่าคราวนี้ชักจะเข้าเขาแล้ว
เด็กวัดบอกเอ๊ะเป็นขบวนการหรือเปล่าเนี่ย
เด็กวัดก็เรียกให้จอดนะคะแต่รถไม่จอด
เด็กวัดตัดสินใจเอาเท้าถีบทุบกระจกจนตัวรถเสียหาย
พระที่อยู่ข้างในก็โวยวายจะเรียกร้องขอค่าเสียหาย
จังหวะที่มีการแบบโต้เถียงโต้ตอบกัน

ครับ
จอดจอดครับหยุดเปิดประตู

ลงรถ ลงรถมา ลงรถมาก่อน ลงรถครับ ลงรถมา
ไหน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
หายทางวัดเขาเลยประกาศผ่านลำโพงบอกเดี๋ยวรับผิดชอบค่าเสียหายให้แต่ขอให้ไปคุยกันที่โรงพัก แต่ปรากฏว่าพอตำรวจมาถึงเนี่ยพระสงฆ์ทั้งสามรูปบอกไม่เอาเรื่อง อาศัยช่วงชุลมุนหายไปตอนไหนก็ไม่รู้ เนี่ยค่ะตำรวจก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะหลักฐานมันไม่เพียงพอที่ จะตามตัวเนี่ยนะคะครับ อ่าฮะ เปลี่ยนใจแล้ว อืม ใช่ครับ